บ้านเดียวกันครับถือมีดไล่แทงคนไล่แทงเป็นน้อง
ไล่แทงพี่ไม่พอถีบพี่ตกบันไดอีกต่างหาก
พี่คว้าค้อนทุบหัวน้องจนตายแล้วจับศพห่มผ้า
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปางฮะ
กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตำรวจสภแม่ทะเข้าตรวจสอบพบ
ร่างนายปรเมฆอายุสี่สิบสามเป็นน้องของคนก่อเหตุนะ
นอนตายอยู่ตรงนี้ตรงบันไดทางขึ้นบ้าน
ลักษณะเป็นบ้านไม้ยกสูงครับในพื้นที่อำเภอแม่ทะ
จังหวัดลำปางมีบาดแผลชะกันเลยและมีรอยฟกช้ำด้วย
ที่หัวเนี่ยมีสี่จุดเลือดไหลนองคนก่อเหตุพี่ชายแท้
ของคนตายนั่นแหละครับชื่อว่าในพรอายุสี่สิบ
ในพรหลังจากที่ฆ่าน้องตัวเองเสร็จเอาค้อนทุบหัวน้องเสร็จ
มอบตัวกับตำรวจที่โรงพักแม่ทะด้วยครับเขาสารภาพ
ตัวเขาเองและผู้ตายทะเลาะกันอยู่บนบ้านแล้วผู้ตายเนี่ย
น้องผมเนี่ยเอามีดมาไล่แทงผมผมวิ่งหนีจนผมถูกถีบร่วงตกบันไดมา
ยังไม่พอน้องชายเดินลงมาจากบ้านจะแทงผมซ้ำ
คว้าค้อนตีฟาดเข้าไปที่หัวผู้ตายจนล้มแล้วผมก็ตีซ้ำอีก
จนเขานิ่งผมขึ้นไปบนบ้านเอาหมอนเอาผ้าห่มลงมา
คลุมร่างให้น้องแล้วก็เดินไปมอบตัวกับตำรวจ
นี่ฮะสภาพตอนที่ไปเจอศพเห็นหมอนเห็นผ้าห่มไหมฮะ

เช้าที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปเจอกับ ป้าบันเลง
เป็นพี่สาวของทั้งคู่เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนั้นเนี่ย
อยู่ด้วยกันสามคน บ้านที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
สามคนที่อยู่อาศัยเป็นพี่น้องกันหมดเลยครับพี่คนโต
แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงมีอาการทางประสาท
แล้วตอนที่เกิดเรื่องเขาออกไปนอกบ้านพอดีตอนนั้น
น้องคนกลางแล้วก็น้องชายคนเล็ก
น้องชายคนกลางก็คือนายพรผู้ก่อเหตุ
แล้วน้องชายคนเล็กก็คือผู้ตายนั่นเองนะครับ
เนี่ยเขาอยู่บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสามคน
แต่เห็นว่าพี่คนโตเนี่ยเขาออกไปส่องจิ้งหรีด

แล้วก็เหลือแต่ว่านายพรกับปรเมฆเขาอยู่ด้วยกัน
ไปทะเลาะกันอีท่าไหนก็ไม่รู้สุดท้าย

ต้องมาเสียน้องคนหนึ่งเพราะว่าตายอีกคนหนึ่งต้องติดคุก

ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเมื่อช่วงบ่ายครับ
ญาติเขาก็นำทรายมากลบคราบเลือดของผู้ตายเอาไว้
แล้วก็มีการทำพิธีตั้งเครื่องเส้นไหว้นะ
ปักตุงแดงแบบนี้ครับตามความเชื่อ
จัดเตรียมสถานที่เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาศพมาตั้งสวดที่บ้าน
แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเผาศพแล้ว
นี่คือบริเวณจุดพบศพ ก็ทรายกลบแล้วเรียบร้อย ค่ะ
พี่เขยของคนก่อเหตุครับชื่อว่านายศรีรัตน์บอกว่า
ผลชนสูตรศพมีรอยทุบที่คอที่หัว
ทีนี้ผู้ตายและคนก่อเหตุเขาเป็นพี่น้องกันเนี่ย
ก็ชอบดื่มเหล้าและทะเลาะกันเป็นประจำทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็คือทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วย

ผู้ตายมันชอบทำร้ายพี่มันอะ
โดยยังไงเอาวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นที่เกิดมาเนี่ยเพราะว่ามันถือมีดจะไล่แทงพี่ชายมัน
ตามที่หมอพิสูจน์ดูมันมีสองทีครับ

ครับตรงก้านคอ แล้วก็ตรงนี้
ทั้งสองคนส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่

เรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างนี้ทุกวันทุกประจำ

แล้วเบื้องต้นจะมีใครไปประกันหรืออะไรยังไงไหมพี่
ไม่ประกันครับเพราะว่าเขาก็ไปทำเขาไปมอบตัวเองว่า
เพราะทางนี้ก็ไม่มีอะไรประกันแล้ว
ส่วนทางคดีวันนี้ตำรวจสพแม่ทะก็คุมตัวผู้ต้องหานะครับ

ระหว่างที่คุมตัวไปห้องควบคุมนั้น
เขาเปิดใจเล่าให้ฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเรื่อง
น้องชายกินเหล้าฮะก็ตรงกับที่ญาติบอก

หลังจากนั้นก็ไปหยิบมีดมาไล่แทงผม
ผมโดนเขาถีบหน้าอกจนหงายหลังตกกระดายฮะ
แล้วก็มีการสู้กันจนกระทั่งน้องตายครับ

เอาจริงแล้วเนี่ยข้อมูลจากคนใกล้ชิดแวดล้อม
ก็บอกนะครับว่าคือถ้าเขาไม่เมาเนี่ยนะ
ก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะฮะสำหรับคนตาย
ถ้าใครไม่เมาก็น่าจะเป็นคนดีแล้วมั้งคะเพราะ

คนนี้ที่เขาโดนถีบตกกระดายโดนเอามีดไล่แทงแล้วก็ต้องเอาค้อนทุบ
กับพี่ที่มีอาการป่วยทางประสาทนั่นก็เลือดตกยางออกอยู่หลายครั้ง
สุดท้ายครับเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
และผู้ก่อเหตุนั้นเขาก็รับสารภาพก็เลยถูกตั้งข้อหา
ความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ